การดูแลสุขภาพนอกจากการทานอะไรอร่อยอร่อยแล้วเนี่ย
ต้องไปถามเคล็ดลับจากคุณตาคนนี้
คุณตาวัยแปดสิบเจ็ดปีทำไมยังแข็งแรงขนาดนี้ล่ะคะ
ว้าว
เป็นยังไงคุณ
ดูดูต้องบอกว่านี่คือเคล็ดลับความแข็งแรงเลยนะคะ
การออกกำลังกายนี่แหละเป็นเคล็ดลับการแข็งแรงของคุณลุงคนนี้
คือจะเรียกว่าคุณลุงก็ไม่ได้ขออนุญาตเรียกคุณตาเลยแล้วกันนะ
เพราะว่าคุณตาเนี่ยอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้ว
ชื่อว่าคุณตาสงวนสองคำชุมเป็นชาวจังหวัดพยาวนะคะ
โอ้โหพ่ออุ้ยหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอยู่เลยเนี่ย
สุดยอดไปเลยค่ะนี่แล้วก็ดูนะแข็งแรงหุ่นเฟิร์มอยู่เลย
คือคุณตาแกจะลงมาว่ายน้ำในกว้านพยาวนะ
ทุกเช้าแล้วก็เย็นไหว้ไปไหว้มาไหว้ไปไหว้กลับ
เป็นระยะทางหนึ่งกิโลวันละหนึ่งกิโล

ถูกต้องค่ะโอ้โหหลายคนที่มาเห็นก็ ฮือฮาเหมือนกันเนาะ
คือคุณตาบอกว่าเพื่อนฝูงรุ่นเดียวกับแก
โอ้ยไปแล้ว ไปแล้วไม่ได้ไปว่ายน้ำกับแกนะ ไป
ไปหมดแล้วก็คือเสียชีวิตไปหมดแล้ว
ก็เลยต้องทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรง

คุณตาก็เลยมาว่ายน้ำอยู่ในกว้านพยาวทุกวันเลยค่ะ

ใครที่อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ว่ายน้ำกับคุณตาได้มาออกกำลังกายด้วยกันได้นะจ๊ะ
เอาเป็นว่าใครอยากมีสุขภาพแข็งแรงก็ไปออกกำลังกายกัน
แล้วก็ใครอยากจะไปว่ายน้ำกับคุณตา
ไปได้ที่หน้าเรือนโบราณริมกวานพยาวนะ
แต่อย่าลืมนะถ้าเกิดจะว่ายน้ำกับคุณตา
สวมใส่ชูชีพแบบคุณตาก็ดีเหมือนกัน
Safety ไว้ก่อน อ่า safety เห็นไหมคะคุณตาเขาถึงแม้ว่าเขาจะไหว้เป็นประจำ
แต่เขาก็ไม่ลืมนะคุณตาดำน้ำไม่ได้หายนี่นี่แข็งแรง
ดำน้ำโชว์ไปเลยโอ้โหสุดยอดค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับความแข็งแรงในวัยแปดสิบเจ็ดปีของคุณตาแบบนี้นะคะ
ก็ลองไปปรับใช้กันดูได้แล้วกันเนาะ
จริงบางคนบอกว่าผู้สูงอายุเองเนี่ยอย่าออกกำลังกายหักโหม
แต่ว่าออกกำลังกายบ้างก็ดีคุณผู้ชมแล้วเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วย